สันติชัยเผือกที่เพิ่งจะออกจากทีมอายุทยายูเนเต็ดมาร่วมงานกันอีกครั้งด้วย
ตามรายงานก็ระบุว่าสุพรรณบุรีนั้นมีการพูดคุยกับกุญสือต่างชาติมาแล้ว หก คน
ในการดึงดูดแฟนบอลให้กลับมาเต็มสนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีอีกครั้ง
ในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ก็คาดว่าจะมีการเปิดตัวภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้ครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยในชุดเตรียมสู้ศึกชิงแชมป์อาเซียน แปด พฤศจิกายนถึง สิบหก ธันวาคมนะครับ
ก็บอกว่าหลังหายเจ็บพยายามจะกระตุ้นตัวเองนะครับว่าต้องสู้เพื่อกลับมายืนในจุดนี้อีกครั้งให้ได้
แต่ก็เป็นเรื่องยากที่จะกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีในเวลาเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง เดือน ต้องใช้เวลาในการปรับจังหวะการเล่น
ซึ่งความมั่นใจรวมถึงจังหวะนะครับเรื่องของการกลัวอาการบาดเจ็บซ้ำมันก็มีอยู่บางจังหวะคิดได้
แต่ว่าร่างกายนั้นก็ไม่ตอบสนองครับซึ่งการซ้อมในช่วงนี้จะพยายามกลับมาคืนฟอร์มเก่งให้ได้โดยเร็วที่สุดก่อนจะเข้าสู่การแข่งขันครับ
ส่วนผลบอลหญิงอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบเก้า นะครับในรอบคัดเลือกกลุ่ม บี นัดที่สองที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ทีมชาติไทยนะครับที่จังหวัดชลบุรีครับขออภัยทีมชาติไทยเนี่ยเอาชนะปากีสถานนะครับขาดลอย สิบแปดศูนย์ นะครับโดยอนุภาน้อยเหนือยิงคนเดียวถึงเจ็ดลูกแล้วก็มีสิริวิภาจันทรักษ์กับทางปริยาพัฒน์กากแก้วยิงแฮตทริกได้ทั้งคู่ด้วยนะครับจบเกมนี้ ไทยมีหกคะแนนเต็มก็เป็นทีมนำของกลุ่มไทยจะเล่นนัดสุดท้ายนะครับเจอกับอินเดียที่มีสามคะแนนในวันพรุ่งนี้เวลาทุ่มครึ่ง